แต่ว่าข่าวแรกนี่ร้อนแรงเหลือเกินครับ
เพราะว่าไฟเคยไปตลาดไอ้ตลาดกาบเชิงไหม
ที่เขาขายพวกจักรยานพับจากอะไรเยอะ
ที่เป็นล็อกล็อกไฟไหม้

ไฟไหม้ใหญ่เลยไปดูไปดู

เฮ้ยน่าจะโอ้โหอย่างนี้น่าจะหมดนะ
ครับ ถ้าผมเคยไปเดินนี่นี่น่าจะหมดเลยนะ

พ่อค้าแม่ค้านะครับชาวบ้านหนีตายกันเนี่ย
ในระหว่างหนีก็เอามือขนย้ายข้าวของด้วยนะ
อยู่ในตลาดการค้าชายแดนช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
หลังจากไฟมันไหม้รุนแรงทีเดียวครับ
เผาทั้งตลาดเขาใช้คำนี้ดอมน้ำแข็ง คุณผู้ชมฮะ
เนี่ยครับเผาทั้งตลาดสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา
เบื้องต้นตลาดแห่งนี้นะครับเป็นร้านค้าชั้นเดียว
หลังคาสังกษีติดติดติดกันเรียงเป็นห้องเป็นซอยเป็นซอยเป็นซอยอะ
นะต้นเพลิงอยู่ที่ซอยเก้าฝั่งทิศเหนือ
เป็นที่ตั้งของร้านค้ามีขายอะไรบ้างตรงนั้นเสื้อกีฬา
ครับ กระเป๋ารองเท้าเครื่องจักษานโอ้โห ดูดิ รองเท้าก็ เออติดไฟง่ายอีกนะ
ไฟง่ายดิต่อมาครับเทศบาลกาบเชิงนำรถดับเพลิงมาแต่ไม่พอ
ก็เลยประสานขอลดน้ำสนับสนุนจากเทศบาลแล้วก็อบตใกล้เคียง
สมทบมากว่า ยี่สิบ คันคุณผู้ชมคิดดูว่ามันไหม้หนักแค่ไหน
ระดมฉีดน้ำสกัดไฟนะครับที่มันโหมไหม้อย่างรุนแรง
ทำไมโหมจังอะลมมันแรงไงนะครับ
ส่วนชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าก็ขนข้าวขนของไปด้วย
หนีตายไปด้วยบรรยากาศแล้วเหตุการณ์สุดโกลหน
บางคนยืนร้องไห้เลยทำอะไรไม่ถูกยืนร้องนี่นี่ขนไปแล้วเนี่ย
อะไรที่ขนได้ขนไปก่อนนะบางคนยืนร้องไห้เลย
พอหมดแล้วหมดจริง หลังจากระดมฉีดน้ำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครับคุณผู้ชมฮะ
ก็สามารถคุมไฟเอาไว้ได้ในวงจำกัดนะ
คาดว่ามีร้านค้าเสียหายไม่ต่ำกว่าร้อยร้าน
ร้อยร้านค้าคุณผู้ชม ส่วนสาเหตุคาดว่าระบบไฟหรือเปล่า ครับ
คือมีคนอ้างว่าต้องใช้คำว่าแบบนี้ก่อนอ้างว่า ไฟอะมันติดติดดับดับติดติดดับดับก่อนหน้านี้
แล้วไฟก็ไหม้นี่คือหมายถึงจะบอกว่ารัดวงจรหรือเปล่า
อาจจะรัดวงจรหรือเปล่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเช้า
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานภาคสามนะครับก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ตลาดแห่งนี้ไม่ใช่ไหม้ครั้งแรกครับ เคยไหม้มาแล้วปีห้าสามดอมย้อนกลับไป อ้าว
ปี โอ้โหปีห้าสามตอนนั้นตลาดเสียหายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไหม้ไป
แล้วก็มาฟื้นฟูฟื้นฟูฟื้นฟูมาขายได้ทุกวันทุกวัน
จนเมื่อคืนเกิดไฟไหม้ใหญ่อีกแล้วครับตลาดกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วคนเป็นพ่อ ค้าแม่ค้าที่มีร้านอยู่ที่นั่นตื่นเช้ามาวันนี้ โอ้โห เออ
จะไปเปิดร้านซะหน่อยโอ้โห ไม่อยากนึกสภาพเลยฮะ